อยู่เนี่ยนะฮะคุณแพทย์เนี่ยก็ถามว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์

ที่ที่เคยมาออกรายการของพี่ใช่ไหม

คือตอนแรกอาจารย์ลักษณ์เขาทายหลังรายการว่าอะไร
ไม่ใช่ทายคือก่อนที่เราจะออกรายการเนี่ย

ฉันก็จะบอกเออเข้ามานี่ มาคุยกันก่อน คุยกันข้างในเอ
ของไอ้แพทย์เนี่ยคุยว่าหนึ่ง คุณคุณแพท คุณนะขอใช้คำว่าคุณฮะ
ครับ บอกว่าท้องท้องจะแบบว่าท้องปุ๊บแล้วก็จะมีปัญหาจะท้องก่อน แต่ง จะท้องก่อนแต่ง ก่อนที่จะท้องด้วยซ้ำ แล้วไง ต่อ ตอนนั้น ตอนนั้นที่เอานาง
มาเพราะนางมีข่าวกับโตโน่เนาะ อ๋อยังมีโตโน่อยู่โอ้ยังข่าว
แล้วก็ถ้าแต่งงานเนี่ยดวงของนางช่วงนี้

แต่ ว่าทางพี่หนูแหม่ม ขอไม่ ให้ออกอ่าพี่รู้สึกพี่หนุ่มแหม่มบอกว่าอย่าพูด อันไหนลองดูซิในคลิป
ตอนนั้นยังไม่เมื่อตอนนั้นยังนางไม่ท้องเลยยังไม่ได้

ถ้าดาวเสาดวงนี้ยกเล็งชะตา

มันแปลว่าไอ้ตัดที่มันเจอแล้วตัดสินใจนั่นน่ะ

ไปถึงหกสิบสองอีกครึ่งปี
คือสองปีครึ่งนับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบ

ก็ขอให้อดทนเรียนรู้
ระมัดระวังอย่าเพิ่งลงเอย

ก่อนจะถึงเนี่ยอย่าเพิ่งลงเอยกับใครซึ่ง

เขาบอก ถ้าลงเอยก็จะมี ปัญหา ตาม มา พอดี ดันลงเอยไปก่อนแล้ว แต่ว่า

นั่นคือเตือนแบบซอฟต์แต่คือในห้องอะ

เขาตัดทิ้งไม่ให้ออกอากาศ ไม่ใช่ไม่ออกอะ

ทุกคนในห้องเราก็จะได้ยินหมดเฮ้ยแล้วสมมุติอะรถเม

ตีฉัน หัวจะตีฉันว่ะ หัวจะตีฉันว่ะ พี่มดดำไม่แต่เนี้ยอาจารย์ลักษณ์เตือนหมายความว่าคุณเลือกให้ดีเขาหมายถึงอย่างนี้ถูกป่ะ

บอกไม่ให้มีอะไรเลยเขาห้ามแต่งงาน
ในช่วงสามปีนี้อย่าเพิ่งมีผัวเลยล่ะเอาพูดตรง

อย่างที่มันพูดอย่างที่แพทย์พูดว่าถ้าสมมุติไม่ท้อง

แต่ว่าล่าสุดรู้สึกว่าทางคุณเบนเลสซิ่งจะติดต่อเข้ามา

ติดตามข่าวนางก็บอกตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เลย
อยากรู้เรื่องทั้งหมดก่อนเพราะว่าตอนนี้

เพราะยังไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่เกิดเรื่อง
ถ้าตำรวจบอกว่าพี่เบ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
สิ่งหนึ่งแล้วนางก็บอกว่าเฮ้ยนางก็โล่งใจแล้วที่ผัวนางไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่เกี่ยวแล้ว

ตัวนางเองก็ต้องเฮ้ยแม้จะท้อง

แต่อันนี้รู้สึกว่าทางผู้จัดการของคุณแพทย์ก็ได้มีการออกมาพูดแล้วนะฮะว่า

ครับ แต่พรุ่งนี้ นางจะพาสามีนางไปปปสนี่ อ๋อแต่ ว่า

ก็คือไปไปให้ปากคำอะไรก็ว่ากันไป
ตอนแรกเนี่ยเห็นบอกจะมีการแถลงข่าวกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ

อย่างที่บอกกันแหละว่าทั้งหมดทั้งมวลอะ

ก่อนที่จะ แต่งงานก่อนจะท้องจะคลอดน้องเนี่ยอืม

ลอดอย่างเช่นก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปก็เรื่องที่ว่า

คนก็จับเป็นประเด็นประมาณว่าแบบ

วีคสุดท้ายแล้วแหละ สภาวะร่างกายตอนนั้นด้วยนะ

จากประชาชนทั้งประเทศเลยจริงๆนะฮะว่า พี่ชายของแพทณปภาได้เดินทาง อะว่าไงบ้างคะ ครับ
เยี่ยมน้องสาวแหละที่อพาร์ทเมนต์แถวย่านอินธรรม
คุณพ่อ เพิ่งเสียคุณพ่อไปจำได้ไหมโดยเห็นว่าเบนซ์นะฮะและแพทยังรักกันดีอยู่ อืม
ครอบครัวก็ยินดีด้วย พี่ชายเขาบอกว่าถ้าวันไหนคุณนำปัญหามาให้ครอบครัวผมอืม
ตัวผมเองผมก็ยอมไม่ได้ ส่วนตัวเชื่อว่าแพทเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม
และแพทย์ไม่เคยทราบเรื่องดังกล่าวมาก่อนขณะที่พูดคุยกับเบ้นแล้ว
เช่นการทรัพย์สินของเบ้นนั้นยืนยันว่ามีหลักฐานที่ได้ซื้อมาจริง
ส่วนตัวก็เชื่อว่าเบ้นต้องการแสดงหลักฐานเพื่อการยืนยันว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ย
มันก็ได้มาเพื่อความบริสุทธิ์อย่าไปตัดสินเขาก่อนว่าหนึ่ง
เขาค้ายาหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งตำรวจในเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจก็เลยบอกเราว่า สามีของแพทไม่เกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
คือตอนนี้คือตำรวจแค่ต้องการจะสอบถามว่ารถได้มายังไง